เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานที่ขอนแก่นนะคะ ครับ
โอ้โหสงสัยพระรูปนี้จะเส้นใหญ่
ขโมยสายไฟแบบเนี้ยจากเนี่ยจากเสาอะ

ไม่กลัวตัวเองจะอันตรายด้วยแอบตัดสายไฟแบบนี้ค่ะ

คนที่โพสต์บอกว่าเดี๋ยวเจอหมอปลา

นี่ค่ะก็คล้ายพระไหมพี่อุ๋ยก็คือโกนศีรษะแต่งกายคล้ายพระเลยอะ
กำลังใช้อะไรก็ไม่รู้อะงัดกล่องที่ติดอยู่กับเสาไฟ
แล้วก็ดึงสายไฟออกมาเนี่ยแบบนี้ค่ะ

เราตรวจสอบให้นะคะ ตกลงแล้วก็เป็นพระจริงๆนะคะ ครับ
เป็นพระจริงแต่พระเขามีคำชี้แจงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดู
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุ
ริมทางเท้าหน้าวัดนันทิการามถนนเหล่านาดีเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ไปคุยกับเจ้าของคลิปก่อนค่ะนางสาวสำริทจันทวงศา
ก่อนเกิดเหตุตอนเช้ามาที่ร้านเย็บผ้าเตรียมเปิดร้านเย็บผ้าตามปกติ
แต่พอจะเดินไปเสียบปลั๊กไฟเพื่อใช้งานเครื่องจักรเย็บไฟฟ้า
ที่เป็นเครื่องจักรเย็บผ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยนะคะครับ
ปรากฏว่ากล่องที่ครอบปลั๊กไฟที่ใส่กุญแจล็อกไว้ถูกงัด
สายไฟฟ้ายาวสิบห้าเมตรที่พ่วงไว้หายไป
ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดจากร้านใกล้
ก็เห็นพระรูปหนึ่งซึ่งจำได้ว่าเป็นพระที่วัดนันทิการามนี่แหละ
รู้จักดีด้วยเป็นพระจริงนะไม่ใช่พระปลอม
เป็นพระอยู่ในวัดเคยเห็นกันมา
อยู่ดีก็มางัดกล่องดึงเอาสายไฟไปเฉยเลย
เธอก็เลยบอกว่าการกระทำของพระรูปนี้แกล้งเธอหรือเปล่า

เพราะเธอกับพระรูปนี้เคยมีเรื่องขัดแย้งกัน
ทีมข่าวก็เลยถามเขาว่าอ้าวทะเลาะกับพระเนี่ยนะ
แล้วยังไงไปทะเลาะกับพระเรื่องอะไรคะ
คุณสำริทบอกว่าอ๋อที่มีเรื่องกับพระเนี่ย
ก็คือเธอไปเข้าห้องน้ำในวัด
แต่พระรูปนี้ไม่พอใจแล้วก็ด่าเธอค่ะ
เธอก็เลยบอกว่าอยากฝากไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น
มาจัดการได้ไหมเพราะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ทำให้ทรัพย์สินของเธอเสียหายจนต้องเสียเงินซื้อใหม่อะค่ะ
ถ่ายเอกสารมาไว้ เป็นพระลูกวัดอยู่ในนี้แหละค่ะ
แต่ว่าบวชมากี่พรรษาแม่ไม่รู้
แต่ว่าตอนที่แม่มาอยู่นี้เจ็ดปี

คือเห็นพฤติกรรมบ่อยมาก
ห่วงห้องน้ำ แต่แม่อยากถามว่า คนอื่นอะ
เขามาจอดรถข้างในอะเขาเข้าห้องน้ำทำไม
ไม่ว่าเขาทำไมไม่ด่าเขานี่นะคะ
คุณสำริทเจ้าของคลิปซึ่งเป็นเจ้าของร้านเย็บผ้า
ก็ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้แล้วก็โชว์ให้ดูเลยนี่ไง
สายไฟนี่ไง ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมาค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดนันทิการามไปคุยกับพระเลยนะคะ
พระครูวิวิทธรรมสุนทรหรือพระภัยจิตสุธรรมโมอายุเจ็ดสิบปี
ครับท่านก็ยอมรับว่าท่านคือพระที่ก่อเหตุตามคลิปภาพนั้นจริงจริง
อ๋อเหรอ ทำไมฮะ ท่านบอกว่าที่ทำไป เพื่ออยากให้แม่ค้าเย็บผ้าคนนั้น
ย้ายร้านไปอยู่ที่อื่นได้ไหมไม่อยากให้มาตั้งร้านหน้าวัดเลยอะ
มีปัญหาขัดแย้งกันตั้งหลายเรื่อง
ก็พูดตรงกันค่ะเรื่องที่ขัดแย้งกันก็คือเรื่องห้องน้ำ
อ่า คือพระท่านบอกว่าแม่ค้ารายเนี้ยไปใช้ห้องน้ำของพระ ครับ
พระก็เลยเตือนว่าไม่เหมาะสมนะนี่คือห้องน้ำพระ
ไม่ใช่ห้องน้ำสำหรับคนภายนอกอืมแต่แม่ค้าตะคอกใส่พระ
บอกว่าบอฮู้เหมือนกับไม่รู้อะ อ่า ไม่รู้ไม่สนใจ
ไม่รู้ไม่สนเรื่องต่อมาที่มีปัญหากันก็คือแม่ค้ารายเนี้ย
เอาตู้เก็บของมาไว้ในวัดเก็บผ้าเก็บอุปกรณ์ส่วนตัว
ไม่บอกกล่าวทางวัดอืมแล้วร้านเย็บผ้าที่หน้าวัดอะ
ก็อยู่บนทางเท้าครับเวลาพระจะออกบินทบาทเดินไม่ได้เลย
เพราะว่าวางร้านเย็บผ้าอยู่บนทางเท้าว่าเต็มพื้นที่ไปหมด รวมถึงประเด็นเรื่องที่พระท่านบอกว่า
เคยเอาจีวอนไปเย็บกับช่างเย็บผ้าที่เป็นญาติของแม่ค้ารายนี้
แล้วก็บอกว่าเออให้เย็บแบบนี้แบบนี้นะกลายเป็นว่าแม่ค้ารายนี้
เหน็บแนมในธรรมนองที่ว่า พระภัยจิตเรื่องมากจังเลยอะ
นั่นไง อ่าหลายเรื่องค่ะคือตัวแม่ค้าบอกเรื่องเดียวใช่ไหมคะ
เรื่องห้องน้ำใช่ไหมคะ แต่พระท่านเล่าให้ฟังคือ นี่ฟังฟังก็สามสี่เรื่องแล้ว
มันหลายเรื่องเลยอะค่ะพระท่านเลยบอกว่า
อัตมาเองอะที่ไปดึงสายไฟตามคลิปอะก็อยากจะกดดันให้แม่ค้าย้ายร้านไปอยู่ที่อื่น หลวงตามันควบกดดัน

นี่ค่ะ คือหลวงตาภัยจิตเนี่ยอายุเจ็ดสิบแล้วนะ ใช่ค่ะ
อย่าหาว่าผมไปไปสอนอะไรพระเลยนะแต่ว่าหลวงพ่อคือ
เกิดเขาจะมาลุกล้ำพื้นที่ของวัดทำอะไรไม่เหมาะสมมาตั้งของตั้งของท่านต้องบอกเจ้าอาวาส
ใช่ค่ะมันต้องผ่านกระบวนการเจรจาคุยกันดีค่ะ
ทางเท้าที่ว่าเขาตั้งร้านแล้วเกะกะทางเดินบินทบาทนั่นนั่นถือว่าพื้นที่นอกวัดแล้วนะ
ค่ะก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยมีร้านมาอยู่บนทางเท้า
แล้วท่านมีปัญหากับเขาอะไรยังไงก็แล้วแต่ไปตกไปตัดอะไรสายไฟ
ถ้าเขาไปแจ้งความแล้วถ้าเกิดเขาแจ้งข้อหารักทรัพย์เนี่ย
ลักทรัพย์คือหนึ่งในสี่อาบัติปราชิกนะฮะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกข่าวนี้โอ้โหขิงก็ราคาก็แรง
หลวงพ่อต้องต้องระมัดระวังหน่อยนะ